นั่นก็คือที่ข่าวต่างประเทศเขาพาดหัวกันแบบนี้เลย
การดิ้นรนเพื่ออิสรภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง
เพื่อหลบหนีจากการถูกคลุมถุงชน

แล้วก็ขอมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็จะขอลีภัยไปประเทศอื่นเนี่ยนะครับ
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังที่ในประเทศเราก็ติดตามกันมาครับ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นกำหนดวันที่ สิบเอ็ด นะ
เป็นกำหนดวันสุดท้ายจริงแล้วครบห้าวัน
ผู้หญิงคนนี้จะสามารถอยู่ในประเทศไทย
เพื่อรอการส่งตัวไปยังประเทศปลายทาง
หรือประเทศที่เธอร้องขอให้มีการลีภัยไปนะครับ

ก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะนางสาวราฮาฟโมฮาเมดอัลกูนุน
วัยสิบแปดปีเป็นชาวซาอุดีอาราเบียนะคะ
เข้ามาประเทศไทยเราเนี่ยเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา ใช่ครับ

เพราะเธอบอกว่าครอบครัวบังคับให้เธอแต่งงาน
กับคนที่เธอไม่ได้รักแล้วเธอไม่ได้อยากแต่งงานด้วย
เธอเลยหนีมาแล้วก็ขอร้องด้วยบอกว่า
เธอโพสต์ลงโซเชียลนะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็ขอร้องว่าช่วยส่งเธอไปประเทศอื่นทีได้ไหม

เพราะเธอบอกว่าถ้าถูกส่งกลับไปเธอต้องโดนฆ่าแน่

ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อขอลีภัยค่ะ

ก็เลยประสานไปยังสำนักงานค่าหลวงใหญ่
ให้มาแก้ปัญหาให้ไปประเทศที่๓
ซึ่งเป็นประเทศลีภัยตามต้องการ
ทีนี้ล่าสุดได้ประเทศปลายทางแล้วก็คือแคนาดาค่ะ
นาดาอนุญาตให้นางสาวราฮาฟ
เดินทางเข้าประเทศในฐานะผู้ลิภัยได้
คือตอนแรกก็มีสองประเทศนะ
ยื่นข้อเสนอให้เธอก็คือทั้งออสเตรเลียแล้วก็แคนาดา

แล้วก็ลีภัยต่างเนี่ยจะเป็นสองประเทศที่หลายคนนึกถึง ครับ
ทีนี้ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เป็นคนเดินทางไปส่งนางสาวราฮาฟ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิเองเลยนะคะเป็นการส่งขึ้นเครื่องบินไปยังประเทศแคนาดา
ได้มีการทวิตภาพสุดท้ายของนางสาวราฮาฟที่เดินอยู่ในสนามบินไปขึ้นเครื่องอย่างมาดมั่น
ไปยังกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ก่อน จากนั้นก็เปลี่ยนเครื่องบินต่อไปยังแคนาดาค่ะ ครับ ครับ
ก็ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
จริงเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกนะคะ
หน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณสักสิบปีก่อนก็เคยมีเคสแบบนี้มาแล้ว
สำหรับกรณีเรื่องของการหนีการแต่งงานแล้วก็หนีจากครอบครัวตัวเอง
เพราะกลัวว่าถ้ากลับไปเนี่ยจะโดนฆ่าแน่เลย
เป็นเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีเขาทางนั้นด้วย ใช่ นะครับใช่ค่ะ